ไปดูภาพความสวยงามกันบ้างค่ะความสวยงามที่ว่านั่นคือสถาปัตยกรรมแล้วก็ศิลปะ
ดีครับ ที่เกิดขึ้นในวัดพุทธนิมิตรนะคะที่จังหวัดนครพนม
จะสวยงามน่าประทับใจขนาดไหนไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
ดูภาพมุมสูงกันก่อนคุณผู้ชมไปกันที่นี่เลยค่ะ
หมู่เจ็ดตำบลหนองเทาอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนม
ที่นี่มีสถานที่ท่องเที่ยวเชิงธรรมะ แล้วก็สวยสดงดงาม
เห็นศิลปะเห็นงานสถาปัตยกรรมเป็นไงบ้างคุณ

สวยงามสะดุดตาเนอะอ่อนช้อยงดงามจริงแล้วก็แปลกตาดูเหมือนไม่เหมือนที่ไหนเลย
ที่นี่คือวัดพุทธนิมิตรค่ะเป็นวัดเก่าแก่โบราณที่มีความศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่บริเวณแม่น้ำโขงด้วย
เจ้าอาวาสวัดพุทธนิมิตรรูปปัจจุบันก็คือเจ้าอธิการสงัดกตปุญโญอายุ สี่สิบสี่ ปีค่ะ
เล่าให้ทีมข่าวฟังบอกว่าอดีตเจ้าอาวาสวัดแห่งนี้ท่านอยากจะให้ที่นี่แตกต่างจากวัดอื่น
แล้วก็เป็นแหล่ง ปฏิบัติ ธรรมเป็นแหล่งท่องเที่ยวพร้อมๆกันเลย มันเป็นแบบไงที่บวช ครับ
ท่านก็เลยนำความชื่นชอบส่วนตัวทางด้านศิลปะมาออกแบบสร้างเป็นอุโบสถ
ให้มีความสวยงามทั้งด้านนอกและด้านในรวมถึงว่าให้สร้างออกมาแล้ว
ให้เหมือนว่าเป็นที่ที่เป็นที่เดียวในภาคอีสานเลยค่ะ ดูบริเวณภายนอกของวัดนะคุณผู้ชม
ก็จะถูกออกแบบตกแต่งด้วยงานปูนปั้น งานแกะสลักลวดลายแบบร่วมสมัยค่ะ
โดยการนำศิลปะของทางเชียงของมาผสมกับศิลปะของล้านหนา
คุณผู้ชมสังเกตนะมีรูปปั้นพญานาคในรูปแบบลวดลายที่สวยงามอ่อนช้อย
รวมไปถึงองค์ปู่องค์ย่าพญานาคกึ่งคนเนี่ยค่ะเห็นไหมคะ
เหมือนท่อนบนเป็นคนแล้วก็ข้างล่างเนี่ยเป็นเหมือนพญานาคครับ
รวมทั้งมีการปั้นสิงสัตว์ป่าในตำนานหิมพานกันอีกมากมายด้วย
ดงามจริงจริงถ้าหากเข้าไปด้านในของวัดบ้างคุณผู้ชม
ไปสำรวจดูด้านในเนี่ยจะพบกับความวิจิตรงดงามของพระพุทธรูปขนาดใหญ่
สวยนะ ใช่ค่ะแล้วก็นี่ค่ะภาพพุทธประวัติที่วาดด้วยสีน้ำ
แล้วก็ยังมีเรื่องของประเพณีอีสานที่สิบสองคลองสิบสี่อืม
รวมถึงขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามต่างของชาติภัณฑ์ลาวด้วย
ครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าที่วัดแห่งเนี้ยอยู่ระหว่างฝั่งไทยและฝั่งโค้ง
คือไทยกับลาวติดกันก็เลยรวบรวมสิ่งที่ดีงามของทั้งสองฝั่งเอาไว้อย่างลงตัว
ครับท่านเจ้าอาวาสยังบอกอีกนะคะว่าทางวัดเนี่ยได้มุ่งเน้นเรื่องของปริศนธรรม
นะคะอยากจะดึงดูดให้นักท่องเที่ยวประชาชนได้มาเที่ยวที่นี่
รวมถึงรำลึกถึงประวัติความเป็นมาของพระพุทธเจ้า
และความสำคัญของพระพุทธศาสนาด้วย
โอ้โหเนี่ยเชื่อเลยว่าสายบุญสายธรรมสายธรรมชาติ

เผื่อใครอยากจะไปเที่ยวแล้วก็ไปปฏิบัติธรรมด้วยที่นี่
คือเหมาะสมมากเลยนะคะ
รับรองว่าอิ่มอกอิ่มใจอย่างแน่นอน
จำชื่อวัดเอาไว้นะคะวัดพุทธนิมิตรที่จังหวัดนครพนมมีโอกาสแวะเวียนไปด้วยค่ะ
พนมนะโอ้ยไม่เคยไปมีโอกาสจะลองไปดูนะครับ